ไปดูเหตุการณ์สะเทือนใจอีกหนึ่งเรื่อง
เป็นเท่าแก่สวนยางไปก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กสี่คน
แต่ที่มันตกใจคือเด็กสี่คนนี้เป็นครอบครัวเดียวกัน
แล้วสามคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
โอ้โหทำมานานคุณผู้ชมทำจนเรื่องมันแดงขึ้นมา
ญาติทนไม่ไหวต้องไปแจ้งความ
แต่ว่าคนที่ทำมารอดเพราะมีอิทธิพลในพื้นที่
มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปช่วยตอนนี้คนที่เป็นผู้เสียหายอยู่กันอย่างหวาดกลัวมาก
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกและหลานของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาใช้ชื่อว่านางหญิงกับนายดำนามสมมุตินะฮะ
เป็นชาวสกลนครครอบครัวนี้ไปรับจ้างกรีดยางที่ชุมพร
แล้วคนในครอบครัวเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เป็นลูกสาวเป็นหลานสาวเป็นหลานชายอายุตั้งแต่สองขวบถึงสิบขวบ
คือยกครัวเลยอะ ถูกต้อง
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครครับเท่าแก่เจ้าของสวนยางที่ทั้งสองคนไปอยู่ด้วย
ไปทำงานด้วยนี่แหละครับนะฮะพฤติกรรมของเท่าแก่เนี่ยทำตัวเป็นคนใจดี
ดูเด็กรักเด็กจะมารับลูกรับหลานของสองตายายคนนี้ไปอยู่ที่บ้าน
แล้วพอรับไปนึกว่าจะดูแล ฉวยโอกาสข่มขืนกระทำชำเรา ค่ะ
เด็กทั้งสี่คนและย้ำคุณผู้ชมนะ
เด็กผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนะครับ
ก่อนเรื่องจะมาแดงเนี่ยลูกสาวของเขาอายุสิบสี่ปีเนี่ย
ชี้หน้าด่าเท่าแก่ บอกว่าเนี่ยไปสร้างรอยบาปให้กับเตอ
นะฮะขณะที่ภรรยาของเท่าแก่ก็มักจะมาอัตวาสหาว่าส่งลูกสาว
ไปเป็นเมียน้อยเท่าแก่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทั้งที่หลานเขาโดนโดนข่มขืนเอาง่ายๆเถอะ นะครับ นะก็เลยเค้นสอบลูกหลานจนมาทราบความจริงว่า ลูกหลานทั้งสี่คนต อืม เออ
เครื่องระบายความไคร้ของเท่าแก่มานานหลายปีครับนะฮะในดำเป็นลมเลยนะเป็นอมพลึกไปเลยด้วยความช็อกนะฮะ คือย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมคืออายุอะ สองถึงเจ็ดขวบอะ
อีกคนนึงก็หกขวบกับเก้าขวบแล้วก็สิบขวบขวบ

นี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงช่วงวัยรุ่นเลยด้วยซ้ำนะคะ

ฝ่ายลุงเนี่ยนะฮะในดำเนี่ยเป็นลมไปเลย
เป็นอำมพลึกครึ่งตัวด้วยความคับแค้นใจเหลือเกิน
ส่วนนางหญิงเองก็ความดันพุ่งสูงต้องเข้าโรงพยาบาลก็ครับแค้นใจเหมือนกัน
หลังจากเท่าแก่เป็นเรื่องเป็นราวก็มาเคลียร์

นางหญิงกับนายดำก็ยอมรับไว้แหละเพราะว่า
ก็เป็นคนต่างถิ่นเป็นลูกจ้างเขานี่
เป็นคนจนเนี่ยไม่ได้มีอะไรก็รับเงินสองหมื่นบาทไว้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
ด้านแม่ของเด็กสามคนที่เป็นหลานของเขาเนี่ยนะ
กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสร้างเรื่อง

เธอก็เลยระบายความคับแค้นใจให้กับทีมข่าวฟังเอาไปฟังนะครับ
อย่าให้คนที่เขาพูดว่า เราไปใส่ร้ายเขา อยาก จะถามว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยมันไปเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเขา
หรือถูกกับตัวเขาเองเขาจะรู้สึกแบบไหน
ซึ่งหนูบอกตรงเลยว่า
น้องสาวของหนูได้ถูกเขากระทำมา
อืมเนี่ยหัวอกคนเป็นแม่คนอะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องสร้างขึ้นมาจริงแล้วจ่ายเงินทำไม

ส่วนด้านคดีความตำรวจปากน้ำหลังสวนก็รับแจ้ง
ในการเข้าไปจับกลุ่มเท่าแก่ไปสอบสวนแล้วก็ให้ประกันตัวไป
หลังจากนั้นครอบครัวเธอโอ้โหคุณผู้ชม
คนร้ายเนี่ยถูกจับแล้วพอปล่อยตัวมาก็ต้องข่มขู่ใช่ไหม
คมคูรูปแบบต่างมากมายให้อยู่กันอย่างหวาดภาวะแล้วครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยนะครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรชุมพร
หลังทราบเรื่องก็สั่งการให้ตำรวจเจ้าของคดีเนี่ย
นำสำนวนไปพบกับที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดในวันนี้
ว่าจะมีการดำเนินคดีอย่างไรคืบหน้าไปอย่างไรแล้วบ้าง
พร้อมทั้งได้มีการรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาแล้วก็รัดกลุ่ม
เพื่อให้คนที่กระทำผิดนั้นรับโทษสูงสุด
ส่วนเรื่องที่ครอบครัวผู้เสียหายถูกข่มขู่คุกคาม
ก็สั่งการให้ผู้กำกับปากน้ำหลังสวนนั้นเข้าไปดูแลความปลอดภัยแล้ว
พร้อมกับบอกว่ารู้สึกตกใจมากไม่คิดว่าจะมีเรื่องชั่วช้าอย่างนี้เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้อง จิตใจของเด็กทั้งสี่คนแหละต้องเยียวยาให้เร็วที่สุดนะครับ